ที่มีการแชร์เรื่องราวนี้กันในโลกโซเชียลมีเดีย

ขวดน้ำอัดลมที่เป็นขวดแก้วขนาดใหญ่คุณผู้ชม
เอาวางเอาไว้ที่ตะก้าหน้ารถมอเตอร์ไซค์
ขี่ไปขี่มาปรากฏแล้วมันก็ระเบิดใส่หน้า

ใครเคยเจอลักษณะแบบนี้หรือเปล่านะ

ไม่เคยแต่ว่าคือเคยอ่านข่าวจากต่างประเทศก็มีนะ

แล้วแดดส่องนานเนี่ยมันระเบิด
ใช่แล้วก็กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเลยนะคะ
คุณผู้ชมเรื่องนี้ถึงกรณีอุบัติเหตุ

ที่เขามีการโพสต์ผ่านทางเพจเฟซบุ๊ก
เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาค่ะ
เฟซบุ๊กนั้นใช้ชื่อว่าเครือสหพัฒน์แหลมฉบัง
มีการโพสต์ภาพของผู้หญิงที่ประสบอุบัติเหตุ

แล้วก็มีข้อความเขียนเป็นแคปชั่นเล่าให้ฟังนะคะ

ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปซื้อน้ำอัดลม หลังจากที่เธอวางขวดน้ำอัดลมที่เป็นขวดแก้วขนาดใหญ่เนี่ยเอาไว้ที่ตะกร้าหน้ารถจักรยานยนต์ ระหว่างทางที่
กำลังขี่รถกลับเนี่ยขวดแก้วก็เกิดระเบิดใส่หน้าค่ะเนื่องจากขวดน้ำอัดลมมันมีการสั่นสะเทือนเหมือนกับไปเขย่าขวดตลอดเวลา

จนเป็นเหตุให้ระเบิดใส่หน้าคนขับ

มีการแชร์กันออกไปในโลกโซเชียลมีเดีย
หลายคนนะเข้ามาอ่านเข้ามาแสดงความคิดเห็น

ตอนนี้เนี่ยโอ้โหเป็นหลักพันแล้วนะคะ
ซึ่งจะแสดงความคิดเห็นไปในแนวทางเดียวกันเลย

ซึ่งเรื่องใกล้ตัวแบบนี้ไม่ควรประมาท
เพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้อีกนะคะ